คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อความคืบหน้านะคะในกรณีที่มีสาวประเภทสองเสียชีวิต
แต่ทีนี้คือมันเป็นลักษณะคล้ายกับการเสียชีวิตปริศนา
แต่ญาติเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าหลังจากที่แพทย์ออกมาระบุสาเหตุการตายว่าป่วยด้วยโรคมะเร็งคุณ
ญาติและครอบครัวบอกไม่เคยมีประวัติไปรักษาโรคมะเร็งเลยนะ
ใช่ไงญาติก็เลยบอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่แล้วก็คิดไปกันว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่จะไปถูกเพื่อนชายคนสนิทเนี่ย
ของสาวประเภทสองรายนี้นะคะทำร้ายเอาค่ะ ค่ะ

เพราะทางด้านของแม่ค่ะของสาวประเภทสองค่ะ
หรือผู้ตายที่ชื่อว่านายอัธพลอีซอมูซออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แม่เนี่ยบอกติดใจสาเหตุการตายของลูกนะคะ
หลังจากที่รู้ว่าลูกเนี่ยเดินทางมาหาเพื่อนชายอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
แล้วสุดท้ายลูกไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชบุรีเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ แพทย์เนี่ยมีการระบุสาเหตุการตายว่าเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แต่ครอบครัวบอกไม่เชื่อค่ะเพราะไม่มีประวัติในการรักษาโรคนี้
และครอบครัวก็เชื่อว่าอาจจะถูกเพื่อนชายคนสนิทที่ลูกเนี่ยเดินทางมาหา
ทำร้ายร่างกายเอาหรือเปล่าทีนี้ค่ะคือทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็ไปเจอกับเพื่อนชายคนนี้ที่หลายคนก็ไปกล่าวอ้างว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือนายอภิรัตน์ชาตรีหรือว่านายดี้อายุสิบแปดปีค่ะ โดยเจ้าตัวชี้แจงข้อเท็จจริงกับทีมข่าวของเรา
แล้วเปิดเผยแบบนี้ว่าตัวเขาเนี่ยรู้จักกับผู้ตายจริงนะ
แต่บอกก่อนเลยว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแต่มีการพูดคุยกันจริงผ่านทางแชทข้อความ
ซึ่งวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้ตายสาวประเภทสองรายเนี่ยเดินทางมาหาเขา
ที่มหาวิทยาลัยจริงก็พูดคุยกันอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมงเอง
หลังจากนั้นตัวเขานะคะนายดี้บอกว่าผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไป
แล้วบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะกลับไปที่พักซึ่งตัวเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่พักอยู่ที่ไหน
แล้วหลังจากนั้นมาเขาบอกว่าเขาได้รู้ข่าวว่าเอ้า สรุปพอมาหาเขาหลังจากนั้นไปแล้วตายเหรอ
เขารู้สึกเสียใจนะแล้วตกใจนะคะที่ผู้ตายเสียชีวิตไปเลย
ตอนที่เจอกันเขาบอกยังไม่มีอาการเลยนะว่าผู้ตายเหมือนไม่สบายหรืออะไรก็ดูปกติดี
แถมยังมีการแชทมาบอกให้เขาไปหาที่โรงพยาบาลปากท่อด้วย
แต่ตัวเขาเองเขาบอกแบบนี้ว่าเขาไม่รู้จักแล้วก็ไม่มีรถที่จะไป
เพราะตัวเองก็คือเพิ่งจะย้ายมาอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ไม่นานนะคะ
แล้วทีนี้มันมีข่าวมาว่า ผู้ตายกับตัวเขาเนี่ยในดี้เคยมีปัญหากันจริงหรือเปล่า
จนถึงกระทั่งมีการแจ้งความกันเรื่องเงินเรื่องอะไร
เขาบอกว่าอ้าวก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเงินไม่ได้เรื่องชู้สาวอะไร
แล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำร้ายร่างกายของผู้ตายแน่นอน
ใช่ค่ะคือเขาก็บอกแหละว่ามีหลักฐานพวกข้อความทางแชทต่างมันยืนยันได้เนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูหน่อยก็แล้วกันค่ะ
ผมไม่เคยทำนะครับแบบนี้ ลูกผู้ชายเหมือนกันอะ ไม่ชอบทำไกลก่อนแบบนั้น ถ้าเขามาทำผมก่อนผมก็ไม่ยอม แต่เรายืนยันนะ
พลเมืองดีใช่ไหมที่นำตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
แม่บ้านของปั๊มอะยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
เขาคิดนะว่าไม่น่าจะถูกทำร้าย
แต่คือผู้ตายมีอาการหน้ามืดหมดสติจริง
แล้วก็มีเลือดออกมาจากจมูกด้วยตอนนั้นที่เห็น
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอะที่จอดเอาไว้ตั้งแต่วันนั้นที่เกิดเหตุนะคะหลังจากมีข่าวออกไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากท่อเนี่ยมาเอารถไปแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะ
แม่เนี่ยแม่ก็บอกเรื่องนี้นะแม่บอกว่า หลังจากที่รู้ทราบข่าวการเสียชีวิต
แล้วก็โรงพยาบาลระบุไงว่าเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อันนี้ครอบครัวติดใจสาเหตุอยู่เพราะว่าครอบครัวบอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลยนะ
ว่าลูกชายป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แล้วคุณไม่มีประวัติไม่มีประวัติการเข้ารับการรักษา
นี่ลูกเพิ่งไปทำงานที่กรุงเทพได้แบบหกเดือน แล้วก็มาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะว่ายังไงต่อนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยแม่เดินทางจากยะลานะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้ที่กรุงเทพด้วยนะคะ